คุณผู้ชมครับได้เวลากินของหวานอร่อย
เดี๋ยวจะพารัดฟ้าไปญี่ปุ่นเลย
ไปไกลเลยเหรอ เอาไปกินขนมโตเกียว
เกียวมันไม่มีโตเกียวนะ

อ้าวไม่ใช่ญี่ปุ่นเหรอ?
โอ๊ยอยู่เมืองไทยเมื่อกี้ภาษาญี่ปุ่นเหรอ?

ไม่ใช่ภาษาคนด้วยคิดว่าอย่างนั้น

เอ้าคุณชิสาคุณคุ้นไหม
ฉันคุ้นมากพอเห็นแวบแรกดิฉันกรี๊ดร้องกรี๊ดเลยทีเดียว

คือร้านโตเกียวในตำนานแห่งเมืองศรีสะเกด
ดิฉันโตมาเพราะโตเกียวเจ้านี้เลย
โตมาจากแม่

แม่ส่งไปโรงเรียนก็ต้องแวะซื้อโตเกียวร้านนี้เหมือนกัน

แล้วคุณดูดูโตเกียว

ต้องเรียกโตเกียว

เห็นอย่างนี้ม้วนทีนะโหนึกว่าท่อพีวีซี

คุณเคยเห็นโตเกียวที่ไหนใส่วิปครีม

เครื่องโอ้แล้วโรยอะไรลงไปอีก

เป็นไส้ผสมเหรอคะมีหวานเค็มในตัวเลย

เป็นม้วนม้วนหนึ่งอย่างนี้ใหญ่เนี่ย๑๕๐บาทนะ
คุ้มค่าอยู่นะดูไข่เขาตอกไปกี่ฟองอะน่ะ

เพื่อคนศรีสะเกดอยากจะไปทาน
เขาขายอยู่ที่หน้าโรงเรียนศรีสะเกดวิทยาลัย

ไม่ต้องไปกินชิ้นใหญ่ขนาดนั้นก็ได้ถ้าไม่ไหวอะ กินทั้งหมู่บ้านเหรอคะ
เอาลุงแกนะครับจะขายทุกวันเนี่ยก็เป็นประจำนะครับจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับแล้วก็ขายมานานยี่สิบกว่าปีแล้ว
น้อง น้องชิสาเรียกงี้แล้วกันเพราะยุคนั้นยุคนั้นสมัยนั้นคุณต้องเรียกคุณชิสาน้องชิสานะ ใช่
เป็นไงตอนนั้นคุณไปซื้อคุณสั่งอะไรเป็นประจำ
สั่งไส้เค็มนี่แหละค่ะเพราะว่าก็จะมีไส้กรอกมีหมูสับ แต่ชอบทุกอย่างเลยอะค่ะบางทีก็แบบไส้หวานบ้างสลับกันไป
ซื้อเต็มไม้เต็มมือเลยทีเดียว
แต่ดูแล้วเขาจะคล้ายกับขนมเบื้องผสมกับโตเกียวไหม
มันจะมีครีมแล้วมันก็จะมีมะพร้าวไงบางไส้อะไร
คือร้านอื่นจะไม่มีจะไม่มีโตเกียวใส่มะพร้าวใส่ครีมอะไรแบบนี้ครับอืม
เอาล่ะคุณลุงนะครับเขาจะขายเนี่ยขายพร้อมกับคนในครอบครัวด้วยนะเพราะว่าอะไร
ลุงจะไปขายที่โรงเรียนศรีสะเกดวิทยาลัย
แล้วก็ภรรยาของลุงเนี่ยก็จะขายด้วยนะแถวสะพานลอยโรงเรียนอนุบาลศรีสะเกด

ใช่ครับแล้วก็ตัวลูกชายนะครับก็จะไปขายที่บริเวณหน้าประตูโรงเรียนอนุบันศรีสะเกดด้วย

โรงเรียนเขาก็หยุดอยู่แล้วนะ

แล้วก็ขายในวันอาทิตย์ตรงถนนคนเดินนะจ๊ะ
ก็ไปลองอุดหนุนกันได้

แต่ว่ามันคือของอร่อยในตำนานเลยนะ
คือดิฉันสงสัยอย่างหนึ่งทำไมโตเกียวต้องขายหน้าโรงเรียน

ปรับไปให้เข้ากับยุคกับสถานการณ์ก็ว่ากันไปนะคะ